อีกหนึ่งเรื่องค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าไปติดใจอะไรบ้านหลังนี้

มาหาชุดชั้นในเจ้าของบ้าน
ขโมยกันสามครั้งรวดแบบข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ

เลือกยังกับอยู่ตลาดนัดน่ะ
คือถ้าฟ้าสว่างก็เข้าใจว่าเป็นตลาดนัดล่ะค่ะ

รู้เลยว่าจิตใจนี่คือตั้งใจมาขโมย

เนี่ยผู้ชายมาเจ้าของบ้านแอบดูอยู่ไง

คนก่อเหตุก็ใส่เสื้อสีแดงแต่โพกหัว
นี่สองซ้ายสองขวาเลือกแบบเพลิดเพลินเลย
แล้วก็เอาชุดชั้นในผู้หญิงที่ถูกใจหนีไป
เจ้าของบ้านวิ่งมาแต่ตามไม่ทันค่ะ
จริงจังหวะคล้อยหลังกันก็ไม่นานแต่สงสัยคนร้าย
น่าจะมีการดูรูทางมาก่อนแล้วอะเนาะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ถามนายทงชัยวัยทยชีวะกับนางสาวทิพพวันพบความชอบ

เธอบอกว่าชุดชั้นในมันหายครั้งแรกเนี่ยกลางปีที่แล้ว
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรมากมาย
จนกระทั่งปลายปีธันวาคมเอ้าหายอีกแล้ว
คราวนี้เธอเริ่มมั่นใจแล้วว่ามีคนมาขโมยแน่นอน
ติดกล้องดักรอเอาไว้เลยกะว่าถ้ากลับมาอีกเดี๋ยวได้เจอกันแน่
จนกระทั่งสิบเอ็ดมกราคมเมื่อวานซืนค่ะ

เพราะว่าระยะหลังเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะคอยส่องกล้องผ่านมือถือตลอด
แล้วก็พอเห็นหัวขโมยเข้ามาปุ๊บเนี่ย

แต่สุดท้ายก็ไม่ทันแล้วทางก็ค่อนข้างมืดด้วย
แต่หัวขโมยทิ้งมอเตอร์ไซค์กับมีดที่อยู่ในตะกร้าหน้ารถหนึ่งเล่มเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วนะคะแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับผู้ชายคนนี้ให้ได้เร็ว
แล้วเขาออกไปคือมันมืดอย่างนี้แฟนหนูวิ่งตามออกไปคือไม่เห็นตัวเขาแต่เขาน่าจะเห็นตัวแฟนหนู
แล้วเห็นยานพานะของคนร้ายหรืออะไรไหมครับ มีค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะก็อยากให้จับกลุ่มตัวได้เร็วนะคุณนะ
ขโมยข้ามปีแบบนี้เดี๋ยวมาสอยเดี๋ยวมาสอยนะฮะ คือกลัวว่าต่อต่อไปมันจะไม่ใช่แค่ชุดชั้นใน
เลยเถิดไปมากกว่านั้นแล้วอันตราย ใช่กลัวจะมาก่อเหตุกับหญิงสาวนะครับคุณผู้